หลังจากมีหญิงสาวคนหนึ่งได้โพสต์เตือนภัยกรณีเข้าพักในรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่นครราชสีมาแล้วถูกวัยรุ่นชายบุกเข้ามาในห้องพักกลางดึก แล้วก็ทำร้ายแล้วก็ขโมยทรัพย์สินไปด้วยนะครับ
ล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วเจาะประเด็นจากรายงานครับ
นี่คือรอยฟกช้ำจากการถูกทำร้ายร่างกายจากโจรที่เข้ามาชิงทรัพย์และทำร้ายร่างกายถึงในห้องพักภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา
โดยผู้เสียหายได้โพสต์ภาพรอยแผลไว้บนโลกโซเชียลเพื่อมาเตือนภัยคนที่คิดจะมาพักที่รีสอร์ทอาจไม่ปลอดภัยอย่างที่คิด
หลังเธอได้โพสต์เรื่องราวนี้โลกโซเชียลต่างกระหน่ำให้ความเห็นส่วนใหญ่เห็นไปแนวทางเดียวกันคิดจะพักรีสอร์ทต่อไปนี้อาจไม่ปลอดภัย
โดยหลังเกิดเหตุผู้เสียหายได้นำภาพหลักฐานเป็นรอยบาดแผลตามร่างกายเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.บัวใหญ่เพื่อให้ดำเนินคดีกับคนร้ายผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุด
คล้อยหลังไม่กี่วันล่าสุดตำรวจภูธรบัวใหญ่ทำการจับกุมตัวคนร้ายที่ก่อเหตุได้แล้ว
พบเป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีซึ่งอาศัยอยู่ในระแวกดังกล่าว
เยาวชนชายสารภาพว่าได้เข้าไปในห้องพักของผู้เสียหายจริง
เนื่องจากประสงค์ต่อทรัพย์สินของผู้เสียหาย
ทั้งนี้มีรายงานว่าเยาวชนชายคนดังกล่าวมีอาการผิดปกติทางประสาท
ซึ่งพนักงานสอบสวนจะประสานเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
เข้าร่วมสอบปากคำผู้ต้องหารายนี้
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

จะเริ่มมาตระเวนแอบเปิดบานหน้าต่างรีสอร์ท
ในแต่ละหลังช่วงกลางคืนเพื่อหวังขโมยทรัพย์สิน
เผอิญมาเจอบานหน้าต่างของห้องผู้เสียหาย

เมื่อเปิดออกแล้วปีนเข้าไปได้
จึงทำการรื้อค้นทรัพย์สิน
จังหวะนั้นผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้หญิง
นอนอยู่บนเตียงคนเดียวตื่นขึ้นมาพอดี

โจรายนี้ขาพิการด้านขวาจึงสู้แรงไม่ไหว
ก่อนจะสาวหมัดต่อยไปที่ผู้เสียหายแบบไม่ยั้ง
ก่อนจะเอาหมอนกดหน้าซ้ำแล้วหลบหนีไป
ขณะที่นางสาววารุณีศรีพงศ์อายุ สี่สิบหก ปี
ป้าของนายปอนเยาวชนผู้ก่อเหตุยืนยัน
หลานชายป่วยพิการทางสมองหรือออทิสติกระดับสาม
ส่วนการเลี้ยงดูเนื่องจากทุกคนในบ้านทำงานหาเงิน
จึงไม่สามารถดูแลเหมือนเด็กทั่วไป
ส่วนวิรกรรมของปอนก็มักก่อเหตุ
ขโมยเล็กขโมยน้อยเป็นประจำจนคนในหมู่บ้านระอา
ส่วนการที่ปอนบุกไปที่รีสอร์ทนั้นที่บ้านไม่มีใครรู้
เพราะก่อนเกิดเหตุปอนไม่ได้กลับมาที่บ้านเลย

เรื่องจับตัวคนร้ายถือว่าจบไป
แต่ในส่วนของการเยียวยาผู้เสียหายดูเหมือนจะไม่จบง่าย
โดยเจ้าของรีสอร์ทยืนยันไม่ได้บ่ายเบียงความรับผิดชอบ

ทีทางผู้ดูแลได้บอกว่าจะคืนเงิน สี่พัน บาท
ที่เป็นค่าเช่าห้องในคืนที่เกิดเหตุให้

จึงเสนอว่าจะให้เงินหนึ่งหมื่นบาท
สำหรับเป็นค่าทำขวัญและค่ารักษาพยาบาล

ต้องการขอเงินสองแสนบาทในการรับผิดชอบ
ซึ่งยอมรับว่าเกินจริงไป ด้าน
สาวผู้โพสต์ยืนยันเงินจำนวนนับแสนบาท

มากกว่านี้เพราะทุกวันนี้ไม่
สามารถอยู่เพียงลำพังคนเดียวได้กลายเป็นบาด

ต้องหวาดระแวงกับเหตุการณ์นี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน